ส่วนเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ
วัคซีนโควิดสิบเก้าจะมาถึงประเทศไทยนะคะให้ข้อมูลใหม่นะคะ
สองแสนโดส เราอยากให้มาเยอะเราก็เลยพูดเยอะ อ่า
ขออภัยด้วยนะคะสองแสนโดสจะมาถึงในวันพรุ่งนี้และจะดำเนินการ
การฉีดสองแสนโดสให้แล้วเสร็จภายในสามวันนะคะ

ว่าผมจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจริงนรกบอกว่าเป็นหนูทดลอง

เดี๋ยวผมเป็นหนูทดลองให้เพราะว่าเอาจริงวัคซีนตัวนี้มันก็ใหม่

เราก็เห็นข่าวตามสื่อต่างต่างประเทศที่บางคนฉีดไปแล้วมีอาการแทรกซ้อนบ้าง

นายกรัฐมนตรีก็เลยอะเดี๋ยวขอฉีดเลย
ขอฉีดเป็นตัวอย่างเป็นหนูทดลองให้กับคนไทยเนี่ยนะคะ
เด็กประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะได้โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
พรุ่งนี้จะมาถึงแล้วเริ่มฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายตามแผนภายในสามวัน

ส่วนล็อตที่สอง แปดแสนโดสจะมาในเดือนมีนาคม
ล็อตที่สาม หนึ่งล้านโดสมาในช่วงเดือนเมษายนนะคะ

พฤษภาคมถึงมิถุนายนไทยจะได้รับทีนี้ล็อตใหญ่เลย
และตามมาด้วย สามสิบห้า ล้านโดสจากบริษัทเดียวกัน

รัฐบาลให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของคนไทยเป็นอันดับแรก
อกจากนี้ยังเปิดกว้างสำหรับวัคซีนจากทุกบริษัท
แต่จะต้องผ่านออย และจะต้องทดสอบแล้วว่าปลอดภัยนะคะ
ส่วนคำถามที่ถามว่าถ้ามีวัคซีนเยอะขนาดนี้
เปิดประเทศเลยไหมเราจะเปิดประเทศกันเลยได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้ธุรกิจท่องเที่ยวได้รับความเดือดร้อนมาก
นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้นะคะถ้าใครที่จะเดินทางมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ย
ถ้าฉีดวัคซีนแล้วมีใบรับรองอาจจะไม่ต้องกักตัว
แต่จะต้องมีการติดตามว่าไปที่ไหนบ้างจะต้องติดตามให้ได้นะคะเผื่อเหตุฉุกเฉิน
แต่อันนี้เดี๋ยวขอประชุมอีกทีเดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
บอกว่านายกจะเป็นคนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรก
เพราะเป็นยี่ห้อที่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุทีนี้ถามว่าอ้าว
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการทดลองเองแต่นายกรัฐมนตรีจะฉีดจากบริษัทนี้ก่อนเลยนะคะ

ก็ เราไม่เราเราไม่เนี่ยที่พอผู้สื่อข่าวไปเขียนว่าโอ้โหนายกเมินเนี่ยเสียหายมาก
ไม่ได้เราเราจะไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากข้อกำหนดไม่ได้เป็นอันขาด
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของเรื่องของยาเนี่ยไม่ได้
นายแพทย์โสพลเมฆทนประธานอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการการให้โควิดวัคซีน สิบเก้า
บอกว่าวัคซีนที่เข้ามาจะกระจายไปยังจังหวัดเป้าหมาย
ล็อตแรกคือพื้นที่สีแดงและสีส้มเช่นสมุทรสาครกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีและจังหวัดตากนะคะ
ส่วนสามกลุ่มกลุ่มแรกที่จะฉีดก่อนเลยบุคลากรทางการแพทย์
กลุ่มที่สองผู้ที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง
โรคหัวใจหลอดเลือดไตเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองมะเร็งเบาหวาน
ส่วนกลุ่มประชาชนทั่วไปนะคะอายุแบบนี้นะคะ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
จะต้องเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงเสี่ยงอย่างไรเดี๋ยวแพทย์พิจารณาต่อไป
นี่คือสามกลุ่มแรกนะคะส่วนที่บอกไปนะคะ
วัคซีนโควิดสิบเก้าจะกระจายไปพื้นที่สีแดงและสีส้มก่อน
หนึ่งในนั้นคือสมุทรสาครโอ้โหพอเปิดให้ลงทะเบียนค่ะ
ประชาชนไปลงทะเบียนขอการฉีดวัคซีน สิบเก้า ตลอดทั้งวัน
แต่เขาบอกว่าเบื้องต้นวันนี้ยังได้อีกและพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย
สำหรับการลงทะเบียนนะคะเพราะฉะนั้นติดต่อหน่วยงานราชการในพื้นที่ของท่านได้นะคะ
ส่วนขั้นตอนการฉีดวัคซีนของกระทรวงสาธารณสุข
มันมี แปด ขั้นตอน ดังนี้นะคะ
ลงทะเบียน สอง ชั่งน้ำหนักวัดความดันโลหิต
คัดกรองซักประวัติประเมินความเสี่ยงลงนามยินยอม
ก็นั่งรอฉีดวัคซีนไปห้าเข้าไปหาคุณหมอฉีดวัคซีน
ออกมาแล้วยังต้องพักดูอาการนะคะประมาณประมาณนะประมาณสามสิบนาที
ถ้าวันพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมามีไข้ก็ต้องรายงานคุณหมอ
วัคซีนมีอาการเป็นอย่างไรบ้างต้องรายงานคุณหมอตลอดเวลานะคะ
ส่วนตรวจก่อนกลับนี่ก็ต้องทำเช่นเดียวกัน
แล้วก็มีการประเมินผลเกี่ยวกับอาการที่ไม่พึงประสงค์
แล้วก็นัดหมายจะฉีดเข็มที่สองเมื่อไหร่

คือคนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีจะได้ฉีด

แต่ทีนี้มีข่าวจากสมุทรสาครแจ้งมาแบบนี้คุณผู้ชม
ตอนแรกเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยค่ะ
พรุ่งนี้วันสุดท้ายใช่ไหมแต่นี่ค่ะสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า
ยังไม่ได้แจ้งสาเหตุหรือว่ารายละเอียดอะไรนะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีนึง